ปันปันก็ไม่แคร์นะคะ โดนมองเป็นคนแรงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้น เขาบอกเขารู้ตัวเลยว่าเขาพูดตรงเป็นคนพูดตรง
โดนมองเป็นคนแรงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้น
ปันสุทัศตาไม่ใส่ใจคนมองว่าเป็นคนแรง

ต้องลองจีบน้องบอกอย่างนี้ เออแม่

นี่คือน้องส่งสารออกรบแล้วนะฮะ

อย่าว่าพี่เช้าไม่เตือน
ถ้าเอ่ยชื่อของนางเอกสาวปันเนี่ย
เชื่อว่าทุกคนจะต้องนึกถึงฝีไม้ลายมือ
ทางด้านการแสดงเขาบอกว่า

หลายคนมองว่าสาวปันเป็นคนแรง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยมีข่าวดราม่าสนั่นวงการมาแล้ว
ครับ เป็นแฮชแท็กที่ติดปากมาก
เสียงสูงมากจริงช่วงนั้น
โดยล่าสุดสาวปันได้ออกมาเผยว่า

จริงแล้วก็แรงเป็นเรื่องไปนะคะ

แล้วถ้าการพูดตรงคือแรง

นิ่งแล้วไม่ยิ้มเนี่ยเขาก็จะดูดุมาก
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นคนขี้วีนไปอีก

ใครจะคิดยังไงหรือว่าพูดถึงเรายังไง
ก็คงต้องปล่อยไปไม่ได้หยิบมาใส่ใจนะคะ

Puppy love แบบคนอื่นเขาเหมือนกันนั่นแหละ
ตั้งแต่มสองเป็นคนแรง
เลยมีความรักไวเขาก็ตอบของเขาชัดเจน
เขามีความรักจากมสองแรงไงมีความรักเร็ว
แต่กับคนที่ใช้ จริงเหรอ หม้อข้าวหม้อแกงอยู่เลย

อย่างเงี้ย บ้านจนบ้านจน กระโดดหนังยาง
อยู่ค่ะหนูตอนนั้น โดดไม่ขึ้นวะ โอ้โห แต่
แต่กับคนที่ใช้คำว่าแฟนคนแรกก็คือพี่มาร์ชนะคะ

เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด

โอ้โ ฮ ว้ายว้าย ว้าย เออเอาเอาเอา ฉันก็อยากแรงบ้าง

อุบัติเหตุ เดี๋ยว เดี๋ยว

เสียศูนย์หมดแล้วเนี่ย ชนที

เขาบอกคุณมาสเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย

ขอตอบเลยว่าลองเข้ามาจีบได้นะคะ